คู่นี้มวยถูกคู่ทั้งคู่ต่างแสดงความคิด
ก็เรียกว่าโชว์เหนือโชว์โชว์ความความรู้โชว์กึ๋นตัวเองอะ
เกี่ยวกับคดีข่มขืนแล้วก็ตอบโต้กันไปมาแบบดุเดือดเลยเนี่ย
จนต่างฝ่ายต่างเตรียมฟ้องกันนะเมื่อวานนี้บุ๋มบอกอะ
ฟ้องแน่นะสักพักหนึ่งปรินาโหวตเสร็จในสภาออกมาอ๋อฟ้องมาฟ้องกลับ
นางบอกไม่กลัวอยู่แล้วนางพร้อมจะสู้กันอยู่แล้ว
วันนี้ปรินาก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยมีเนื้อหากล่าวถึงบุ๋มโดยระบุว่าอยากเห็นปนัดดา
ลงสอสอเขตปารีนา อันนี้เอ๋ก็ปัญญาอ่อนเหมือนกันนะฮะบางที
ตัวเองลงสอสอมาหลายสมัยแล้วเอ๋เขาอยู่กรุงเทพเธอจะให้เขาไปลงราชบุรีได้ยังไง
ก่อนจะโพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่าดีกว่าคุณล้านเท่ายังล้มมาแล้ว
นี่ไงนะฮะแข่งกับสสปรินา
ต่อมาบุ๋มได้ออกมาโพสต์ภาพนี่บุ๋มยอมซะเมื่อไหร่ล่ะ
สู้กับไหนไหมล่ะบุ๋มอยากเห็น

เป็นรูปคอมมิกนะฮะยืนโพสต์ท่าสุดแซ่บพร้อมกรวดน้ำคุณ
นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นะฮะ

ตรงกับวลีเด็ดคำว่าหงายมือรอเลยนะคะนะฮะ

ในขณะเดียวกันคู่หูของปารีนาเขาทำคณะกรรมการเดียวกัน
นะฮะก็คือคุณศิระเจนจาคะ

เจจาคะเนี่ยสสกรุงเทพมหานครเป็นพักพลังประชารัฐเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีที่บุ๋มปนัดดาเนี่ยจะมาลงเป็นสอสอว่า
การเป็นสอสอมันไม่ได้ง่ายไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียงมีความรู้แล้วจะได้เป็น
เพราะอยู่ที่ประชาชนเขาจะเลือกบางคนเป็นดรมาลงสมัครมีชื่อเสียงเป็นดาราก็สอบตกเยอะนะ
ดังนั้นอย่าเอาตำแหน่งหน้าที่สอสอไปยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะกันเลย
ตอนนี้ตนไม่สามารถไปห้ามปรามใครได้หรอกเพราะสสแต่ละคนก็มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
จบไม่จบไม่จบ เลยคุณแม่ นะฮะ พี่บุ๋มเลย นะ ห้าโมง คุณบุ๋มโพสต์รูปคำคมข้อความว่า พายุไม่โหมกระหน่ำทุกวัน
ฝนไม่ตกทั้งเดือนแผ่นดินไม่ไหวทั้งปีเรื่องเลวร้ายนะประดามีที่ผ่านเข้ามา
ไม่เร็วก็ซ้ำมันก็จะผ่านไปหนักหนาสาหัสแค่ไหนจงรักษาชีวิตรักษาความหวังเอาไว้
ทนตอบอ๋อไปเอาของท่านววัชิระเมธีมาโพสต์นะครับ ไม่ไม่ก็บุ๋มเขาไปหาท่านวอประจำ
อืมนะมวยถูกคู่มวยถูกคู่จริงๆนะฮะพร้อมแคปชั่นว่ากราบขอบพระคุณคำสอนนะฮะที่เป็นกำลังใจพระอาจารย์ววัชิระเมธี
นี่ไง นางเอาคำพระมาสอนเอ๋ ว่าอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนว่าคุณบุ๋มปนัดดาก่อนนั้นนี้ก็ออกมาพูดบอกว่า
เดี๋ยวจะฟ้องนะฮะแล้วก็จะฟ้องแน่ๆได้เงินมาเดี๋ยวจะเอาไปซื้ออาหารให้หมากิน
ทั้งประเทศด้วยนะนาง อ่าปรากฏว่าคุณปรินาก็ออกมาโพสต์เหมือนกัน บอกว่า จะฟ้องเหมือนกันฟ้องมาฟ้องกลับ ว่า
แล้วก็จะฟ้องแล้วก็จะเอาเงินเนี่ย ไปมอบให้กับนักเรียนยากจนแต่แต่งตัวเรียบร้อย คือแซะไง ไปไหน อืม
เหมือนเด็กนะเธอสองคนนี้ประหลาดจังเลย
ก็เรียกว่ามันเป็นประเด็นที่ตอนนี้กำลังร้อนฉ่าอยู่ทีเดียวระหว่างสองคนนี้แต่แน่นอนก็ว่าคุณปรินาก็บอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาล